ท่านประธานที่เคารพ กระผม นายชลน่านศรีแก้ว
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดน่าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน ในสภาผู้แทนรัษฎร
ผมจะทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชน แทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ในพรรคร่วมฝ่ายค้าน เป็นผู้ อภิปราย กล่าวเปิดยติ
ตามที่ สมาชิก พรรคร่วมฝ่ายค้านเรา ได้เข้าชื่อ จำนวนทั้งหมดนะครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบหก รายชื่อ เสนอต่อท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร
และท่านประธานสภาผู้แทนรัษฎรก็ให้เกียรติอย่างยิ่งนะครับ
กับฝ่ายค้านเราลงมารับยติด้วยตัวท่านเอง
เมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมา ท่านประธานที่เคารพครับ
ต้องกลับขอบพระคุณผ่านท่านประธานไปยังคณะรัฐมนตรี
ท่านนายกรัฐมนตรีที่ได้กรุณาจัดเวลาให้กับ พรรคร่วมฝ่ายค้านเรา
ในการทำหน้าที่ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ในการที่จะตรวจสอบควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน
โดยเฉพาะการอภิปราย ทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรี
ในการบริหารราชการแผ่นดินถือว่าเป็นหน้าที่สำคัญสุด
เป็นบทกำหนดที่หนักที่สุดนะครับในการตรวจสอบควบคุมการบริหารการแผ่นดิน
เพราะฉะนั้นวันนี้ ในส่วนของตัวผมเองผมจะขออนุญาตท่านประธาน
แบ่งการอภิปรายเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งท่านประธานครับ
จะเป็นการแถลงยติ ซึ่งผมจะขออนุญาตท่านประธานในการอ่าน
เพื่อแถลงยติถึงข้อกล่าวหาถึงพฤติการพฤติกรรม
ถึงข้อเท็จจริงและเหตุผลที่ใน พวกเราได้เสนอยติ
นั่นเป็นส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองครับท่านประธานที่เคารพครับ
เป็นส่วนที่ผมจะต้องขออนุญาตท่านประธานใช้เวลาอีกส่วนหนึ่ง
เพื่อนำยติมาขยาย ให้ท่านประธาน และเพื่อนสมาชิกสภา
ผู้แทนรัศดรของเราตลอดจนพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบว่า
ภายในสี่วันนี้นะครับพรรคร่วมฝ่ายค้านของพวกเรา
รวมทั้งฝ่ายค้านอิสระนะครับที่จะร่วมการอภิปราย
จะได้ขยายความเจาะลึกลงไปในรายละเอียด ในสิ่งที่ผมได้อภิปรายขยายความเอาไว้
ท่านประธานที่เคารพครับ ยติขอเปิดอภิปรายทั่วไป
เพื่อลงมติ ไม่ไว้วางใจ ในครั้งนี้เป็นยติ ที่ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล
มีทั้งหมด สิบเอ็ด ท่าน รวมนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นหัวหน้ารัฐบาล
ในส่วนแรกผมจะขออนุญาตท่านประธานครับ
อ่านยติเพื่อแถลงยติเพื่อบันทึกไว้ในสภาแห่งนี้
ยติ ขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติ
ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล
ข้าพเจ้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ผู้มีรายนามท้ายบัญญัตินี้ จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบหก รายชื่อ
ซึ่งมีจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้าของจำนวนสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนรัศดรทั้งหมด
ขอเสนอยติ ขอเปิดอภิปรายทั่วไป
เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล

ของรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
ซึ่งรัฐมนตรีที่จะถูกอภิปรายมีรายนามดังต่อไปนี้
พลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นายจุรินลักษณะวิสิทธิ์
รองนายกรัฐมนตรี

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายอนุทินชาญวีรกูล

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

พลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
นายศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
นายชัยวุฒิธนาคมานุสร
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์
นายสันติพร้อมพัฒน์
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย

นายสุชาติชมกลิ่น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน

บรรดารัฐมนตรีที่กล่าวนามไปทั้งหมด

และเรื่องที่จะอภิปรายดังต่อไปนี้
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ตลอดระยะเวลาร่วมแปดปีที่บริหารประเทศมา
ในฐานะนายกรัฐมนตรี
ผิดพลาดล้มเหลว
ไม่สามารถแก้ปัญหาต่างๆให้กับประเทศ
ไม่สามารถสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
และความกินดีอยู่ดีให้กับประชาชนได้เลย
ในทางตรงกันข้าม กลับกลายเป็นต้นต่อ
ที่ทำให้ปัญหาที่ไม่อยู่มีความซับซ้อน
ขยายวงกว้างและรุนแรงยิ่งขึ้น
ทั้งปัญหาด้านเศรษฐกิจ การเมือง อาชญากรรม
ยาเสพติด การทุจริตคอร์รัปชัน
ประชาชนในชาติแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
ขยายวงกว้างมากขึ้นกว่าเดิม
โดยเฉพาะปัญหาการทุจริต
ในยุคของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นับว่ามีสถิติสูงสุดเป็นประวัติการ
โดยแพร่กระจาย ไปทุกอนูของสังคม
เป็นยุคที่ ทุจริตเฟื่องฟู
ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจรั้งท้ายของอาเซียน
ทั้งนี้ เป็นผลมาจากการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไม่มีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ไร้ภูมิปัญญา ไร้องค์ความรู้
ไร้ความสามารถ ไร้ประสิทธิภาพ

ขาดภาวะเป็นผู้นำที่จะเป็นหัวหน้ารัฐบาล
เป็นผู้นำที่มีความพิการทางความคิด ยึดติดแต่อำนาจ
ไม่เคารพหลักนิติรัฐ นิติธรรม ไร้คุณธรรมจริยธรรม
ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวผิดพลาดบกพร่อง
เสียหายอย่างร้ายแรงทุกด้าน
ทั้งด้านการเมือง ด้านเศรษฐกิจและสังคม
ไม่ประพฤติ ปล่อยปละละเลย
ให้บุคคล แวดล้อมและพวกพ้องของตน
แสวงหาผลประโยชน์บนความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน
ไม่ปฏิบัติตามรัฐมนูลและกฎหมาย
โดยละเว้นเพิกเฉยต่อการทุจริตในภาครัฐ

การใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดิน
ไม่ได้คำนึงถึงวินัยการเงินการคลัง
มุ่งแต่ก่อหนี้เพื่อแสวงหาคะแนนนิยมทางการเมือง
ไม่สนใจต่อภาระหนี้สาธารณะ
และหนี้สินของประชาชน
เรียกได้ว่าเป็นยุคแห่งการก่อหนี้มหาศาล

โดยไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติและ
ไม่ปฏิบัติตามนโยบายที่แถลงไว้
ไม่ใส่ใจ และไม่ดำเนินการแก้ไข
ข้อบกพร่องในการบริหารราชการแผ่นดิน
ตามข้อกล่าวหาและคำแนะนำของรัฐสภา
จงใจปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจ
ขัดต่อบทบรรยัติแห่งรัฐมนูลและกฎหมาย

ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ขาดจิตสำนึกในความเป็นประชาธิปไตย
ไร้การเคารพซึ่งสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชน
มุ่งใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทางการเมือง

และปิดกั้นเสรีภาพของสื่อมวลชน
ละเมิดสิทธิมนุษยชน
ใช้งบประมาณเพื่อการจัดซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์
ที่ไม่มีความจำเป็นต่อภารกิจของประเทศ
ในภาวะที่ประเทศมีปัญหาด้านเศรษฐกิจที่รุนแรง
ไม่กำกับดูแลการใช้งบประมาณแผ่นดิน
ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ

ไม่รักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน
ผลจากการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นับวันจะทำให้ประเทศถอยหลัง
เศรษฐกิจของประเทศดิ่งเหว
ประชาชนที่ยากจนอยู่แล้วยิ่งยากจนลงเรื่อย
ความเหลื่อมล้ำระหว่างคนจนกับคนรวยขยายวงกว้างมากขึ้น

บัณฑิตจบใหม่ไม่มีงานทำเพิ่มมากขึ้นทุกวัน
ธุรกิจย้ายฐานการผลิตไปประเทศอื่น
นักลงทุนหน้าใหม่ ก็เข้ามาลงทุนน้อยลง
ขณะที่ปัญหาทางสังคมทั้งยาเสพติด
อาชญากรรม โดยเฉพาะอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

สร้างความเสียหายและความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน
โดยที่ภาครัฐไม่สามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้

ภายใต้สถานการณ์ความเดือดร้อน
และความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนดังกล่าว

กลับปล่อยประละเลยปล่อยให้พวกพ้องและบุคคลแวดล้อมของตน

และประพฤติมิชอบอย่างกว้างขวาง
ไม่ใส่ใจที่จะป้องกันและปราบปราม
มีการใช้เงินในการต่อรองผลประโยชน์
เพื่อความอยู่รอดทางการเมือง

เพื่อความอยู่รอดทางการเมืองของตนเอง

ที่เป็นการทำลายระบบรัฐสภา
และหลักการของประชาธิปไตย
จนทำให้ระบบรัฐสภาตกต่ำสั่นครอน
และกลไกในระบบรัฐสภาเสียหาย

นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
มีพฤติการช่อฉน
ไม่มีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์

หน่วยงานในกำกับดูแล
สร้างความเสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง

แสวงหาผลประโยชน์สำหรับตนเองและพวกพ้อง

ละเลยไม่ติดตามการแก้ไขปัญหาทุจริต
เพื่อให้มีการชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรัฐ
ล้มเหลว และไร้ความรู้ความสามารถ
ในการบริหารราชการของกระทรวงพาณิชย์
และกระทรวงในการกำกับดูแล
ปล่อยให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคสูงขึ้น
จนกระทบต่อการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชน
และการดำเนินกิจการดำเนินงานทางด้านธุรกิจของภาคเอกชน
ส่งผลกระทบต่อประชาชนทุกหย่อมย่า
จงใจปฏิบัติหน้าที่
ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ท่านต่อไปครับท่านประธานที่เคารพ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งจะเป็นผู้ที่ถูกอภิปรายคนแรกในวันนี้ เป็นบุคคลที่ไม่มีความซื่อสุดซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ไร้คุณธรรมจริยธรรม ไร้จิตสำนึกของการเป็นนักการเมืองที่ดี
มีพฤติกรรมทำลายระบบการเมือง ด้วยการรู้เห็นเป็นใจ สนับสนุนการใช้เงินและผลประโยชน์
เพื่อมุ่งดึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคการเมืองอื่น เข้าสังกัดกลุ่มการเมืองของตน
โดยไม่คำนึงถึงหลักการของประชาธิปไตยและคุณธรรมทางการเมือง
อันถือเป็นธุรกิจการเมือง ที่ทำลายอุดมการณ์ประชาธิปไตย
เปลี่ยนจากระบบคุณธรรมนำการเมืองเป็นการใช้เงินและผลประโยชน์นำการเมือง
นายอนุทินชาญวีรกูล ยังล้มเหลวผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรง
มีการใช้งบประมาณแผ่นดินเกินความจำเป็นและไม่เกิดประโยชน์
เกิดความเสียหายแก่งบประมาณของประเทศชาติ
มุ่งเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องบริวาร
แสวงหาประโยชน์จากตำแหน่งหน้าที่ของตน
จงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐมนูลหรือกฎหมาย

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

จงใจไม่ปฏิบัติตามรัฐมนุนและกฎหมาย
ไม่มีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
มุ่งสร้างความมั่งคั่งในตำแหน่งหน้าที่

ปล่อยประละเลยให้มีการทุจริตและแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ
ไม่คำนึงถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศ
ไร้จิตสำนึก และไร้ความรับผิดชอบต่อตำแหน่งหน้าที่
ไม่เป็นแบบอย่างที่ดีในการป้องกันและปราบปรามทุจริต
แต่กลับทำตนเป็นแบบอย่างของการหลีกเลี่ยงการปฏิบัติตามกฎหมาย
ที่มีวัตถุประสงค์ในการป้องกันและปราบปรามทุจริต
เมื่อพบเห็นการทุจริตกับปกป้องและไม่ดำเนินการแก้ไข
พลเอก อนุพงศ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

บุคคลท่านนี้เป็นคนที่ไม่มีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ขาดซึ่งธรรมภิบาลในการบริหารราชการแผ่นดิน
บริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรง
ใช้หน้าที่และอำนาจขัดต่อบทบรรยัติของรัฐธรรมนูลและกฎหมาย
ปล่อยประละเลยให้มีการทุจริตของหน่วยงานในกำกับดูแลอย่างกว้างขวาง
เมื่อรู้ว่ามีการทุจริตกลับไม่ระงับยับยั้ง
แต่กลับรู้เห็นยินยอม ให้มีการกระทำดังกล่าว
จนทำให้การทุจริตเป็นเรื่องปกติของการปฏิบัติหน้าที่ราชการ
ทำให้ระบบราชการและประเทศชาติได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง
รัฐมนตรีท่านต่อไปครับท่านประธานที่เคารพ
นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ไม่มีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
บริหารราชการแผ่นดินไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของชาติ
มีพฤติกรรมใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่
เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง
ดำเนินนโยบายโดยไม่คำนึงถึงความคุ้มค่า
ในการใช้งบประมาณของแผ่นดิน
มีการใช้งบประมาณจำนวนมาก
ก่อให้เกิดประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ

ทำให้ประเทศเสียโอกาส
และงบประมาณจำนวนมหาศาล

ในการกระทำการโดยทางตรงและทางอ้อม
อันเป็นการก้าวไก่แทรกแทรง
การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ

เพื่อประโยชน์ของตนเองและพวกพ้อง
และพักการเมืองที่ตนสังกัด
และพรรคการเมืองที่ตนสังกัดครับท่านประธาน
ละเว้นไม่ดูแลให้มีการปฏิบัติตามกฎหมาย
เคร่งคัดจนเกิดความเสียหายต่อแผ่นดิน
ไม่ดูแลให้เกิดการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรม

และกระทำการขัดกันแห่งผลประโยชน์

และใช้อำนาจขัดต่อบทบรรยัติแห่งรัฐมนูลหรือกฎหมาย
เพื่อให้ตนเองมีส่วนได้รับประโยชน์
จากโครงการต่างของรัฐ
ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง

นายชัยวุฒนาคมานุสร
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคม
บริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวบกพร่องอย่างร้ายแรง
ปล่อยประละเลยให้เกิดอาชกรรมทางเทคโนโลยี

และสร้างความเสียหายต่อประชาชนอย่างกว้างขวางแพร่หลาย
และเพิ่มจำนวนมากขึ้นโดยไม่สนใจ
และขาดความรู้ความสามารถที่จะป้องกันและปราบปราม
สนใจเอาผิดแต่เฉพาะกับบุคคล
นักเรียน นิสิตนักศึกษาที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล
ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทางการเมือง
ใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่เอื้อประโยชน์ให้กับตนเอง

นอกจากนี้ นายชัยวุฒนาคมานุสร
ยังมีพฤติกรรมพฤติการจงใจปฏิบัติหน้าที่
หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบรรยัติรัฐมนูลและกฎหมาย
มีความประพฤติเสื่อมเสียทางศีลธรรมอันดี

มีความประพฤติเสื่อมเสียทางศิลธรรมอันดี
ท่านประธานครับ ขออนุญาตให้ชัดๆครับ
มีความประพฤติเสื่อมเสียทางศิลธรรมอันดี
ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ท่านต่อไปครับท่านประธานที่เคารพ
นายจุติไกรเลิก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม

ซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ล้มเหลวไร้ความรู้ความสามารถในดูแล
ในการดูแลงานด้านการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ปล่อยประละเลยให้พี่น้องประชาชนขาดไร้ซึ่งที่อยู่อาศัย
และค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพ
หาผลประโยชน์สำหรับตนเองและพวกพ้อง

ขาดโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของตนเอง
นายสันติพร้อมพลัดรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
เป็นบุคคลที่ไม่มีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
มีพฤติกรรมทุจริตต่อหน้าที่
ปล่อยประละเลยให้มีการทุจริตและแสวงหาประโยชน์ผลประโยชน์
ในหน่วยงานที่กำกับดูแล
เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชน
เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชน
ไม่ดูแลรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ
บทบรรยัติแห่งรัฐมนูลหรือกฎหมาย
ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ไร้ความรู้ความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดิน
มีพฤติการทุจริตต่อหน้าที่ไม่มีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
จงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบรรยัติแห่งรัฐธรรมนูลหรือกฎหมาย
ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ภายในหน่วยงานที่กำกับดูแล
ไม่ดำเนินการตรวจสอบระงับยับยั้ง
และป้องกันการทุจริตจนทำให้เกิดความเสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง
ท่านประธานที่เคารพครับ รัฐมนตรีท่านสุดท้าย
ที่สร้างความมือหาได้อย่างมากในการเสนอยติ
นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
เป็นบุคคลที่ไม่มีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
มีพฤติการส่อไปทางทุจริตและประพฤติมิชอบต่อหน้าที่
กระทำการอันเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ ใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่
เอื้อประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง จงใจ ปฏิบัติหน้าที่
หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบรรยัติแห่งรัฐมนูลหรือกฎหมาย
ปล่อยปละละเลยให้มีการแสวงหาผลประโยชน์จากการนำเข้าแรงงานต่างด้าว
ปล่อยประละเลยให้มีการแสวงหาผลประโยชน์
จากการนำเข้าแรงงานต่างด้าว ผมเน้นเลยครับท่านประธานครับ
เอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนรายใหญ่ในการใช้ประโยชน์จากแรงงาน
หารราชการแผ่นดินและพฤติกรรมต่างๆของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีทั้งหมดรวม สิบเอ็ด คน
ที่ผมกล่าวมาข้างต้น ได้ก่อให้เกิดความเสียหาย
ต่อประเทศชาติอย่างไหลหลวง ได้ก่อให้ความก่อให้เกิดความเสียหาย
กับประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง ประชาชนสูญเสียโอกาส
ที่จะได้คุณภาพชีวิตและหลักประกันในการดำรงชีวิตที่ดี
เศรษฐกิจ สังคมการเมือง ของประเทศชาติ
ประสบความตกต่ำ ทุกด้าน
พี่น้องประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมย่า
เกิดภาวะ โรยกระจุก จนกระจาย
และค่าครองชีพสูง คุณภาพชีวิตต่ำ

หากปล่อยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ยังคงบริหารราชการแผ่นดินต่อไป
ย่อมนำมาซึ่งความเสียหาย
แก่ประเทศชาติและประชาชน
ยากที่จะเยียวยาแก้ไขได้

นี่คือถ้อยแถลงของยติ
ที่ผมขออนุญาตกลับเรียนท่านประธาน
ในการอภิปรายในส่วนที่หนึ่ง

ผมจะขออนุญาตท่านประธาน

ข้อความ ที่จำเป็น
เพื่อนสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
พรรคร่วมฝ่ายค้านจะใช้เป็น

ในการอภิปรายและเจาะลึกลงไปในรายละเอียด

จากยัตติที่ผมแถลง

ในแปดปีที่ผ่านมา

และพวกพ้องบรรดาคณะร่ำตรี

ได้กระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า

สร้างความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชน
ให้เกิดความทุกข์ยากเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส ความเดือดร้อนทุกข์ยากอย่างอย่างแสนสาหัสของพี่น้องประชาชน

ต้องการที่จะอยู่ในอำนาจ
ซึ่งวัตถุประสงค์ในการสืบทอดอำนาจอยู่ในอำนาจของท่านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ผมมั่นใจว่าท่านประธานและพี่น้องประชาชน
เพื่อนสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรต่างรู้อยู่แก่ใจ
เพราะท่านเองประกาศอย่างชัดเจน
ที่จะเข้ามาอยู่ในอำนาจเพื่อล้มล้าง

ปิดกั้นโอกาส อำนาจของพี่น้องประชาชน

การอยู่ในอำนาจของ พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ได้สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงให้กับพี่น้องประชาชน

ถ้าท่านประธานสังเกตนะครับ
มีการออกรายการโทรทัศน์
เปลี่ยนการแต่งตัว

เสียงแทร่ซ้องสรรเสริญ

เป็นทางลบอย่างมากมาย

ท่านซ่อนไว้เพียงประโยคเดียว

อยู่ต่ออีกอย่างน้อยสองปี

เพราะฉะนั้นการแสดงวิสัยทัศน์
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
มัน จึงเป็นการ

ว่าแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย

กพร่องล้มเหลวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย

เพราะตัวท่านคนเดียว

ท่านจะต้องประกาศให้โรคนี้

ท่านเองไม่มีความรู้

ให้กับพี่น้องประชาชน

ถ้าพลเอกประยุทธ์สำนึก

ในสภาพผู้แทนรัศดรก็ดี
จะเข้าสู่ภาวะปกติ

พลเอกประยุทธ์จันโอชาไม่
จิตสำนึกไม่มีความรับผิดชอบ มุ่งแสวงหาอำนาจให้กับตนเอง
คิดว่าตัวเองเป็นใหญ่แต่ผู้เดียว หนำซ้ำที่สำคัญครับท่านประธานครับ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด ได้กระทำการโดยให้บรรดาพรรคร่วมรัฐบาล
ผู้คนแวดล้อม ได้เข้ามามีส่วนร่วม เป็นนั่งร้าน สนับสนุนท่านให้อยู่อำนาจต่อไป
จะด้วยใช้กลไกอย่างไรก็แล้วแต่ครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับท่านประธานครับ
ในการอภิปรายของผมส่วนหนึ่ง และการอภิปรายของเพื่อนสมาชิกส่วนหนึ่ง
จะบอกกล่าวกับท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกบอกว่า
นั่งร้าน ที่เกิดขึ้นขณะนี้เนี่ย เปรียบเสมือน เป็นเห็บเหา ปรสิต
ร่วมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่คอยสูบเลือดประเทศและพี่น้องประชาชน
เพื่อความอิ่มเอมของตนเองและพวกพ้อง

จะต้องถูกกำจัดออกไป จะต้องถูกกำจัดออกไป
แต่ผมกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ
ถ้านั่งร้านเหล่านี้เกิดจิตสำนึกที่ดี
หันมาทำหน้าที่ของความเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย
เห็นแก่ประโยชน์ประเทศชาติบ้านเมือง
ช่วยกันลงมติไม่ไว้วางใจ

มันถึงเวลาแล้วครับท่านประธานที่เคารพ
มันหมดเวลาของพลเอกประยุทธ์แล้ว
ถ้าท่านไม่มีจิตสำนึกที่จะบอกกับ พี่น้องประชาชน

และนั่งร้านที่ผมกล่าวไป

ไม่ไว้วางใจผลเอกประยุทธ์แล้ว

ที่พวกเราพักร่วมฝ่ายค้านจะต้องทำหน้าที่
เด็ดหัวสอยนั่งร้าน
ไม่ไว้วางใจ ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
และพวกพ้องโดยเฉพาะรัฐมนตรีอีกสิบคนที่จะถูกอภิปราย
บริหารราชการแผ่นดินต่อไป

มันเป็นความผิดพลาดบกพร่องล้มเหลว
สมาชิกพรรคร่วมฝ่ายค้านของพวกเรา
จะเอาความจริง ทุกอย่าง

เอาความเสียหายที่เกิดขึ้นมาตีแผ่

ได้รู้ได้เห็นถึงความผิดพลาด
บกพร่องความล้มเหลว
การก่อทุจริตจะถูกปอกเปิน

หน้าที่จะถูกเปิดโปรงในสภาแห่งนี้
และ กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับว่า
จะต้องถูกนำไปสู่กระบวนการยุติธรรม
เพื่อนำเอาคนที่ทำผิดมาลงโทษ
ท่านประธานครับการทำหน้าที่ตรงนี้เลยครับ
จะเป็นการตัดวงจรอุบาตที่ผมได้กลับเรียนไป
ตัดวงจรเห็บเผาเหล่าประสิทธิ์ที่คอยสูบเลือด
ประเทศชาติและพี่น้องประชาชนออกไป
ท่านประธานครับในสี่วัน สี่สิบห้าชั่วโมง
ที่พักร่วมฝ่ายค้านจะใช้เวลาในการอภิปราย
พวกเราจะทำหน้าที่ แทนพี่น้องประชาชนให้คุ้มค่าที่สุด
จะชี้ให้เห็นตามข้อกล่าวหาในหลักฐานข้อที่จริงทั้งหมด

และผมมั่นใจครับขณะนี้ พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม
ในการอภิปรายอย่างมากมาย
การสำรวจความเห็นจากทุกสำนักนะครับ
จากสื่อสารมวลชนไม่ว่ารายการต่างเนี่ย
ท่านประธานทราบไหมครับ พี่น้องประชาชนบางรายการนะครับ
ร้อยละแปดสิบหก ร้อยละแปดสิบหกสนับสนุนฝ่ายค้าน โดยเฉพาะการทำหน้าที่
ในครั้งนี้เพื่อเปิดโปรง เปิดกระชากหน้ากาก
ของคนที่ทำให้ประเทศชาติเสียหายล้มเหลว

เพื่อพี่น้องประชาชน จะได้ช่วยกันลงมติไม่ไว้วางใจ
และขณะนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วครับ
ผมจะขอบคุณตัวแทนของกลุ่มราศดร
ที่ได้ไปเปิดกล่องลงมติทางตรง

เมื่อนำมารวมกับสิ่งที่พักการเมืองพักร่วมฝ่ายค้าน
ได้เปิดช่องทางให้มีการลงมติไม่ไว้วางใจ
พลเอกประยุทธ์และคณะรัฐมนตรีที่ถูกอภิปราย

ความเสียหายความล้มเหลวที่แปดปีที่ผ่านมา

จะทำให้ เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ที่อยู่ในสภาแห่งนี้ไม่ว่าเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาล

เกิดจิตสำนึกที่ดีต่อพี่น้องประชาชน
มติมหาชนแล้วจะเปลี่ยนใจมาลงคะแนนไม่ไว้วางใจ

ในการอภิปรายของเพื่อนสมาชิกที่จะเกิดขึ้น

จะบอกถึงความผิดพลาดบกพร่องความล้มเหลว

เป็นความผิดพลาดบกพร่องล้มเหลว

เป็นผู้นำแห่งความพินาศล้มเหลว

เพราะเป็นผู้นำที่เป็นต้นต่อของความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้น

เป็นผู้นำที่ไร้ความชอบทำ
เป็นผู้นำที่ไร้ความสามารถ

หลอกลวงประชาชนนะครับ

ภาพที่มีปัญหากับตัวเองกับครอบครัวกับพี่น้องประชาชนกับสื่อมวลชน
ท่านประธานครับ นี่แหละครับคือต้นเหตุแห่งความพินาศล้มเหลว
ผมอยากจะกลับเรียนท่านประธานว่า ถ้าพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นเหมือนสินค้ายี่ห้อหนึ่ง หรือแบรนด์หนึ่ง
ออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษครับเข้าใจง่ายครับแบรนด์ประยุทธ์จันทร์โอชา
ถ้าได้ฟังคำอภิปรายของเพื่อนสมาชิกแล้ว ได้ฟังคำอภิปรายของผมแล้วเนี่ย
ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชน ร้อยละเก้าสิบเก้านะครับ
จะไม่ใช้สินค้ายี่ห้อนี้อีกต่อไปไม่ใช้สินค้ายี่ห้อนี้อีกต่อไปครับท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ ผู้นำแห่งความพินาศล้มเหลวเนี่ย
ผมจะขอเริ่มต้นด้วยการเข้าสู่อำนาจ เป็นผู้นำที่ไร้ความชอบธรรมครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นผู้นำที่ไร้ความชอบทำตั้งแต่การเข้าสู่อำนาจ
การใช้อำนาจการบริหารอำนาจ
ผมไม่อยากย้อนไปลึก เอาคร่าวๆครับท่านประธานครับ
เพราะเพื่อนสมาชิกจะลงรายละเอียดให้

ยึดอำนาจ จากรัฐบาลพลเรือนเข้ามา บริหารประเทศ

บริหารประเทศสี่ปี วางกลไกการสืบทอดอำนาจ
โดยการยกร่างรัฐมนูลเข้ามา
และเข้าสู่อำนาจโดยอ้างว่าเป็นประชาธิปไตยที่ผ่านจากการเลือกตั้ง
ท่านประธานครับ การอ้างว่ามาจากประชาธิปไตยผ่านจากการเลือกตั้ง
มันเป็นการลวงโลกครับ เป็นการหลอกลวง
กันสมอ้างเท่านั้นเอง
เพื่อให้ตัวเองอยู่ในอำนาจได้
พลเอกประยุทธ์จันโอชา ทำทุกอย่าง
การใช้อำนาจขาดความชอบธรรม

การเข้าสู่อำนาจไม่ชอบธรรมแล้วการใช้อำนาจยังขาดความชอบธรรม
ท่านประธานเชื่อไหมครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาและพวกพ้อง
บังคับผมใช้เขาบังคับนะครับ
เนติบริกรออกแบบรัฐมนูลออกมา
มีรัฐมนูลสองฉบับภายในฉบับเดียว
เพื่อจะใช้ลำนูลฉบับที่สองในการบริหารประเทศ
คือบทเฉพาะการ คือบทเฉพาะการ
บริหารประเทศด้วยมาตรา สี่สิบ

มาตรา สี่สิบสี่ คือความสมบูรณ์พร้อมของการบริหารประเทศแบบเผด็จการ
ผมไม่ได้ว่าพระเด็จการนะครับ
แต่พลเอกประยุทธ์บริหารประเทศแบบเผด็จการ

อำนาจอธิปไตยที่แบ่งเป็นอำนาจบริหารอำนาจตุลาการ

พลเอกประยุทธ์และพวกใช้พวกพ้องใช้อำนาจนี้เพียงแต่ผู้เดียว
เป็นฝ่ายนิติบัญญัติเองออกกฎหมายออกข้อกำหนดเอง
บังคับใช้กฎหมายในฐานะฝ่ายบริหารเอง
ตีความกฎหมายเองแทนฝ่ายตุลาการ
ไม่เรียกเผด็จการจะเรียกอะไรครับท่านประธานครับ

ท่านประธานครับ ถ้าท่านประธานนึกย้อนไปแปดปีที่ผ่านมานะครับ
พลเอกประยุทธ์ บริหารประเทศนี้
ไม่เคยใช้กฎหมายปกติในการบริหารประเทศเลย
ใช้ม สี่สิบสี่ บริหารประเทศจนถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพัน
วันที่เข้าเฝ้าถวายสัตว์ปฏิญาณ
เพราะบทบรรยัติรัฐธรรมนูญบอกว่าอย่างนั้น ให้จบแค่นั้น
เรามีรัฐบาลที่ดูเหมือนจะบริหารประเทศภายใต้กฎหมายปกติ
แต่ท่านประธานที่เคารพท่านประธานที่เคารพครับ
วันที่ ยี่สิบหก มีนาเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ตาม พระราชบัญญัติบริหารและการฉุกเฉินปี สองพันสี่สิบ
ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินตั้งแต่วันที่
หก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน
นั่นหมายว่าแปดเกือบแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย
พลเอกประยุทธ์จันโอชาใช้กฎหมาย ที่มีลักษณะเอื้อ
ต่อระบบเผด็จการบริหารประเทศชาติบ้านเมือง
ท่านประธานครับ นี่คือความไร้ความชอบธรรม
ในการที่จะใช้อำนาจในการบริหารอำนาจ

นอกจาก เป็นผู้นำที่เข้ามาโดยไร้ความชอบธรรมแล้ว
สินค้ายี่ห้อนี้แบรนด์ประยุทธ์จันโอชายัง
ไร้ความรู้ความสามารถ
รับช่วงจากรัฐบาลพลเรือน
มีวิกฤตเกิดขึ้นเกิดจากการเดินขบวนประท้วง

ไม่สามารถที่จะทำให้สถานการณ์ในประเทศนี้ปกติได้

มีภาวะวิกฤต เกิดขึ้นทับถมมาทั้ง ภาวะเศรษฐกิจสังคม
ท่านประธานครับพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นผู้นำที่ไม่สามารถบริหารสถานการณ์ในภาวะวิกฤตได้
เหมือนกำปั้นทุบดินครับท่านประธานครับ
ภาวะปกติยังบริหารไม่ได้
ภาวะวิกฤต เข้ามาปุ๊บ
ก็มีสภาพของประเทศเหมือนที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้
นี่คือความไร้ความสามารถ

นอกจากบริหารไม่เป็นขาดความรู้ความสามารถไม่เป็น
พลเอกประยุทธ์จันโอชาแน่นอนครับ
ยี่ห้อสินค้ายี่ห้อนี้สินค้ายี่ห้อนี้นะครับท่านประธานครับ
ไม่สามารถที่จะ
หารายได้ให้กับพี่น้องประชาชนหารายได้ให้กับประเทศ

สิ่งที่ผมจะนำเรียนท่านประธานด้วยความเคารพ
นอกจากขาดความรู้ความสามารถแล้วเนี่ย
พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ถือว่าเป็นผู้นำที่

สถานการณ์เหตุการณ์หลายเรื่องหลายราวนะครับ
ที่บ่งชี้บ่งว่า

เป็นผู้ที่ขาดวิสัยทัศน์
ผลจากการบริหารแผ่นดินของ

เป็นเครื่องชี้วัดได้โดยภาพรวม
แต่ผมจะชี้ให้ท่านประธานเห็นครับ
การขาดวิสัยทัศน์ของพลเอกประยุทธ์จันโอชา

บังอาจตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
หัวหน้าทีมเศรษฐกิจของประเทศ
โดยไม่สนใจเรื่องความรู้ความสามารถของตัวเอง

การบริหารประเทศที่ผ่านมา
คุยวอโอ้อวดใช้ปากบริหารประเทศ

วิสัยทัศน์ของพลเอกประยุทธ์
มีลักษณะของเป็นการเสพติดอำนาจ
เสพติดอำนาจจนหลอนตนเองหลงตัวเอง

ที่สำคัญคือพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นผู้นำที่ เพิกเฉยต่อการปฏิบัติตามหลักนิติรัฐนิติธรรม
เป็นคนที่ไม่สนใจใดดีในการปฏิบัติตามบทบัญญัติของกฎหมายและรัฐธรรมนูญ
ซึ่งข้อกล่าวหานี้เพื่อนสมาชิกจะลงรายละเอียด ให้ท่านประธานได้รับรู้รับทราบ

การขาดวิสัยทัศน์ของ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานอกจากมองตัวเองไม่ออกมองตัวเองไม่เป็นแล้วเนี่ย การขาดวิสัยทัศน์ในการ
บริหารบุคคลรอบข้าง ใช้คนไม่ถูกกับงาน ผู้คนรอบข้างที่ทำงานร่วมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นเสมือนตุ๊กตาเป็นเพียงหุ่น

ผมเพียงมาตอกย้ำนั่นเองนะครับ

ก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ตั้งสบคศูนย์บริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน

สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นผอสบค.
เอาหน่วยงานด้านความมั่นคงเข้ามาทำหน้าที่
เอาทหารมาแทนหมอท่านประธาน

มีตัวอย่างให้เห็นตั้งแต่ปีหกสามมาถึงปัจจุบัน
พอเจอวิกฤตทั้งเรื่องอาหารวิกฤตพลังงาน
สมช สภาความมั่นคงท่านเลขามา
มาทำหน้าที่ ในการจัดการเรื่องนี้
ถูกกับงานไหมครับประธานครับ แม้จะเป็นข้ออ้างว่าความมั่นคงมีทุกทุกมิติ
แต่ท่านใช้คนไม่เป็นไงครับ เห็นแต่พรรคพวกพวกพ้องของตัวเองที่ทำงานด้วยกันมา
เห็นแต่แคบเห็นแต่ทหาร ก็เลยใช้ทหารไปทำงาน
ก็ไปตั้งคณะกรรมการตั้งคณะกรรมการตั้งคณะกรรมการ
รายงานรายงานรายงาน แล้วมันจะทันการทันเหตุการณ์ในแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติได้อย่างไรครับท่านประธาน
นี่คือ ภาวะของผู้นำที่ขาดวิสัยทัศน์
ท่านประธานครับ ผมไม่อยากกลับเรียนท่านประธานว่า
พี่น้องประชาชนคนในชาตินี้เขาอับอายขายหน้า กับ การขาดวิสัยทัศน์
การไร้ภาวะผู้นำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ท่านประธานสังเกตครับเวลาอยู่ในประเทศตัวใหญ่มาก
ค่าใหญ่ที่สุด อำนาจมากที่สุด
แสดงอาการออกมาโดยไม่เกรงใจพี่น้องประชาชน
อยากจะเครื่องอยากจะคว่างอยากจะฉีดหน้าใครก็ทำได้

พลเอกประยุทธ์เดินทางออกไปต่างประเทศวันไหนเมื่อใด
พลเอกประยุทธ์จันโอชาที่อยู่ในประเทศไทยหายไปไหน
มีแต่บุคคลคนหนึ่งที่ท่าทางจ๋องจ๋อ
เจียมเจียม เงอะเงอะงะงะ ไม่กล้าสู้หน้าผู้นำ
เขาบอกให้ไปซ้ายเดินไปขวา
และที่น่าอับอายขายหน้าที่สุดครับท่านประธานครับ
ในการประชุมเรื่องของอนุสัญญาสหประชาชาติ

การที่จะเอาสุนทรพจน์ของผู้นำประเทศอื่นคนอื่นที่เขากล่าวไว้
เอามาเป็นสุนทรพฤษของตนเอง

เขาถือเป็นมารยาทที่ทรามที่สุดในวงการทางการเมืองนะฮะ

ประเทศเราไม่มีแผนสอง
โลกเราไม่มีโลกที่สองที่จะไปอยู่

ให้ประเทศชาติเสียเกียรติภูมิ เสื่อมเสียเกียรติศักดิ์
นำเครื่องบินรบเข้ามาใช้น่านฟ้าของประเทศไทย
ในการปฏิบัติการทางทหาร ทำสงครามกับ ชนกลุ่มน้อย
พอเกิดเหตุการณ์ ไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรฐาน สากลทางการทูต
ไม่มีคำขอโทษเป็นทางการแต่ออกมาปกป้องคุ้มครองบอกว่า
เพื่อนบ้านเขาเลี้ยวกว้างไปหน่อย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บอกว่าเดินผ่านสนามหน้าบ้าน
จะเอาเป็นเอาตายกันหรือ ท่านท่านประธานครับ
นี่คือเกียรติภูมินี่คืออธิปไตยของชาตินะครับ
ถ้าท่านปฏิบัติการให้เป็นตามมาตรฐานสากล
ในการที่จะดำเนินการในเรื่องนี้แล้วเนี่ย
เมื่อมีเครื่องบินเข้ามาสู่ประเทศแน่นอนครับประเทศชาติบ้านเมืองเรา
ทุ่มเทงบประมาณทุ่มเทการพัฒนาบุคลากรเฝ้าระวังอยู่ตลอด
เขารู้เส้นทางการบินครับ
การบินนั้นถ้าไม่แจ้งที่มาไม่แจ้งพิกัด
ก็ถือว่าลุกล้ำ จะต้องออกปฏิบัติการทันท่วงทีในการที่จะใช้เครื่องบินรบขึ้นไปประกบ เพื่อผลักดัน แต่ท่านปล่อยให้เขาปฏิ
การจนสำเร็จ ปล่อยให้มีการยิงมีการทิ้งระเบิด จนผลกระทบเกิดกับพี่น้องประชาชน
ตอนนี้มีผู้เรียกร้องความเสียหายนะท่านต้องไปเยียวยาเขานะครับ
แต่เยียวยาตรงนั้นมันเยียวยาจิตใจเกียรติภูมิของผู้คนในชาตินี้ไม่ได้
ที่ท่านไปยินยอมเสมือนรู้เห็นเป็นใจ
กับประเทศเพื่อนบ้านที่มีที่มาที่ไปเหมือนกับท่าน
ผิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจนท่านประธานครับเรื่องนี้ ขยายความแน่นอนครับ
ท่านคอยฟัง อย่าถือว่าเป็นเรื่องเล็กนะครับ
การเสียเกียรติภูมิของประเทศเสีย อำนาจอธิปไตย
อธิปไตยของชาติที่เป็นแดนดินเนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะครับ
ท่านเป็นชายชาติทหารบอกปกป้องดินแดนประเทศ ถึงเวลากลับไม่ทำ
รู้เห็นเป็นใจเหรอครับ ถ้าจะเป็นนัดแนะกันก็ใช้เวลาให้เหมาะสม

ผมขออนุญาตเอาเครื่องบินผมขึ้นประกบนะ
ว่าไปสิครับแต่ไม่ทำ
และที่สุดท้ายท่านประธานครับผมอยากกลับเรียนท่านประธานตรงนี้เลยว่า
ผมเคยอภิปรายในการไม่ไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาทำหน้าที่

ผมได้มุ่งเน้นเรื่องบุคลิกลักษณะ
ของพลเอกประยุทธ์ที่จะเป็นอันตรายต่อการบริหารประเทศชาติบ้านเมือง
จะทำให้ประชาชนเดือดร้อน
ผมกล่าวหาท่านแล้วบอกท่านว่า
เป็นโรคหลงตนเอง
อาการนั้นชัดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับท่านประธานครับ
คือบุคลิกภาพแปรปรวน
แต่บุคลิกภาพแปรปวนเรื่องนี้เนี่ย
ต้องขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษท่านประธานครับ
เป็นโรคหลงตนเอง
ฉันเก่งที่สุดฉันมีอำนาจมากที่สุด
ฉันไม่ต้องฟังใครทุกคนต้องฟังฉัน

ในครั้งที่สองผมเติมเต็มให้อีกครับ
เพราะอาการชัดมากขึ้นนอกจากหลงตัวเองแล้วเนี่ย
ยังแสดงอาการที่เรียกว่าโอหังคลั่งอำนาจ

ทางจิตและประสาทเขาเรียก hubris syndrome ผมพูดไปแล้ว
แต่ พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ไปรักษาตนเองครับ
ปล่อยให้มีอาการกำเริบมากขึ้นเรื่อย
จนเข้าสู่ปีที่แปดก็เลยสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติบ้านเมือง

นี่คือภาวะผู้นำที่ล้มเหลว ที่มีผลต่อการบริหารประเทศชาติ
เรื่องนี้เพื่อนสมาชิกผมเจาะลึกลงรายละเอียดแน่นอนครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ไปความไปดูความพินาศล้มเหลวเรื่องที่สองครับ
ความพินาศล้มเหลวเรื่องที่สองท่านประธานที่เคารพครับ
เรื่องนี้เราจะใช้เวลากันเยอะมาก
เพราะมันกระทบกับพี่น้องประชาชน ทุกคนทุกหย่อมยาก
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีส่วนสำคัญให้เศรษฐกิจของประเทศ
พินาศล้มเหลวพังยับเยิน

พี่น้องประชาชนทุกข์ยากจนทั้งแผ่นดินครับ
จนทุกข์เครียดทั้งแผ่นดิน
ข้าวของแพงสินค้าอุปโภคบริโภคแพงทุกอย่าง
หนี้สินไม่ว่าเป็นหนี้ของพี่น้องประชาชนเอง
ที่เป็นหนี้ภาคเอกชนภาคประชาชน

ท่านประธานครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นนำมาซึ่งความสิ้นหวังของพี่น้องประชาชน
มันเป็นความสิ้นหวังที่จะทำให้

อยู่ในตำแหน่งหน้าที่นี้บริหารราชการต่อไปอีกไม่ได้

ความพังพินาศความล้มเหลวทางด้านเศรษฐกิจ
เราใช้เวลาอภิปราย
ตัวพลเอกประยุทธ์จันโอชา สามสิบ ชั่วโมง
เรื่องนี้เนี่ยไม่น้อยกว่าสิบชั่วโมงครับ
โปรดติดตาม ท่านจะเห็น
ความลึกและความละเอียดที่เพื่อนสมาชิกจะบอกกล่าว
แต่ผมขออนุญาตนำภาพกว้างมาเล่าให้ท่านประธานได้รับทราบ
มาบอกกล่าวกับท่านประธานผ่านไปเพื่อนเพื่อนสมาชิกครับ
เรื่องสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น
ของความพินาศล้มเหลวทางด้านเศรษฐกิจ

ถ้าดูสมรรถสถานะทางด้านเศรษฐกิจของประเทศเราเนี่ย
จาก ประเทศที่มีโอกาสเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองในภูมิภาค
ขณะนี้กลายเป็นผู้ป่วยครับ

ไม่ได้ว่าอยู่ล้างท้ายธรรมดาป่วยด้วยครับ

นี่คือคำพูดของประชาชนนะครับ

พี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง

ระมัดระวังอย่างใส่ใจ

บรรดาข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐต่าง

ไร้ความรู้ความสามารถที่ผมพูดมา

น้ำซ้ำอมโรคป่วยครับ

ท่านประธานที่เคารพครับ

ไปดูสถานการณ์คลังของประเทศ

กู้ชดเชยการขาดดุลงบประมาณ

จะมีเพื่อนสมาชิกมาบอกเรื่องของวินัยการเงินการคลัง

มาดูสถานะของประเทศในขณะนี้ที่

ขีดความสามารถในการแข่งขัน
ของประเทศเราเทียบกับประเทศอื่นนะครับ

เขาได้จัดอันดับนะครับความ
ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศเรา
เขาพบว่าลดลงห้าอันดับและลดลงทุกปีทุกปี

มีสามร้อยสี่สิบสองตัวชี้วัดครับท่านท่าน
มีสี่ปัจจัยหลัก
ที่เขาใช้วัดในการเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สมรรถนะทางด้านเศรษฐกิจภาพรวมนะครับ

ประสิทธิภาพของรัฐบาลของรัฐ
เรื่องประสิทธิภาพของภาคธุรกิจ
และ ที่สำคัญครับโครงสร้างพื้นฐานทุกระบบ

แล้วขยายตัวชี้วัดย่อยลงไปอีกยี่สิบตัว
บวกกับตัวชี้วัดย่อยอีกสามร้อยสี่สิบสองตัว

ประเทศไทยเรา ลดลงทุกปีครับท่านประธานครับ

ความสามารถหรือสมรรถนะด้านเศรษฐกิจเนี่ยลดอย่างชัดเจนครับ

ความสามารถหรือสมรรถนะหรือประสิทธิภาพของภาครัฐลดลง เป็นอันดับ

อย่างนี้นะครับในรายละเอียดเพื่อนสมาชิกจะมาขยายความให้ท่านประธาน ได้รับรู้รับทราบ

สิ่งเหล่านี้เป็นภาพใหญ่ของความสูญเสียความพินาศทางด้านเศรษฐกิจ

ผมได้นำเรียนท่านประธานไปเบื้องต้นแล้วว่า

ของโรคระบาดเข้ามา
เศรษฐกิจเราได้รับผลกระทบอย่างหนักหนาสาหัส
เพราะรับสถานการณ์บริหารโควิดไม่เป็น

ใช้กลไกวิธีการที่ไม่สอดคล้องล็อกดาวน์ปิดบ้านปิดเมือง
ขี่ช้างจับตั๊กกะแตนในช่วงแรก
ผู้คนบาดเจ็บล้มตายจากความสามารถในการดูแลโรคไม่ดีพอแล้วเนี่ย
ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทุกภาคส่วน
ท่านประธานครับ

คอยติดตามรายละเอียดเพื่อนสมาชิกจะมาอภิปราย
พลเอกประยุทธ์จันโอชาเข้ามานะครับท่านประธานท่านประธานสังเกต
กลุ่ม ทุนกลุ่มหนึ่งเติบโต
เพิ่มขึ้นเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยนะครับ

ขออนุญาตท่านประธาน แต่คนในประเทศทั้งหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เนี่ยร้อยละเก้าสิบเก้าจนลงจนลง นั่นหมายว่ามีการเอื้อทุนขนาดใหญ่
ให้ผลประโยชน์กับคนที่เป็นนายทุนที่เป็นเพื่อพ้อง
แต่คนที่รับกรรมคือพี่น้องประชาชน
นี่คือภาพเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น ท่านประธานครับ ที่เลวร้ายไปกว่านั้น
ในมุมของการสร้างเศรษฐกิจ เพราะว่าตัวที่จะกระตุ้น
ในเครื่องยนต์สี่ตัวนั่นคืองบประมาณแผ่นดินครับ
เพราะปีนี้เห็นชัดเจนครับใกล้เลือกตั้งจัดงบประมาณกระจุกตัว
ลงไปในพื้นที่ของรัฐมนตรีและพวกพ้องฝ่ายรัฐบาลอย่างแจ้งชัด
โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานเรื่องถนนหนทางเรื่องแหล่งน้ำ
งบประมาณปีนี้นะครับ ขอบคุณกรรมาธิการงบประมาณ
ที่ออกมาบอกข่าวบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชน
บางจังหวัดงบพัฒนาแหล่งน้ำนะครับในจังหวัดภาคใต้เนี่ย
เป็นพันล้านจังหวัดเดียว เป็นพันล้าน
งบประมาณถนนลงบางจังหวัด รวมกันแล้วเนี่ย
หลายหมื่นล้านในรอบ สามสี่ ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะทางภาคอีสาน
ท่านตามเลยท่านประธานตามดูเพื่อนสมาชิกผมจะมา
ชี้ให้เห็นตรงนี้เพื่อเอาหลักฐานข้อที่จริงมา
ประกอบกับสิ่งที่ผมได้ เปิดประเด็นเอาไว้ นี่คือภาพความพินาศ
ความล้มเหลวทางด้านเศรษฐกิจครับท่านประธาน ท่านประธานครับ
มาดู พี่น้องประชาชนที่ผมบอกว่าได้รับผลกระทบอย่างหนัก
ยากจนข้นแค้นนะครับ ใช้คำว่ายากจนถึงขีดสุด
คนจนมากขึ้นเป็นประวัติศาสตร์ประวัติการ แล้วท่านก็บอกเป็นผลงานของฉัน
ที่ฉันจ่ายบัตรคนจนได้สิบสี่ล้านได้ยี่สิบล้าน
เพียงเพื่อเอางบประมาณแผ่นดินไปบอกว่าฉันดูแล ไว้
เพื่อเป็นฐานทางการเมืองท่านแต่หารู้ไหมว่าสิ่งนั้นฟ้องกับตัวเองว่า
ไร้ความรู้ความสามารถในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชน
ทำให้พี่น้องประชาชน ตกอยู่ในสภาวะที่เราเรียกว่าจนทั้งแผ่นดิน
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการจ้างงานครับการว่างงานมหาศาล
หนี้มหาศาล ที่เราเรียกว่า จมหนี้ทั้งรัฐและประชาชนนะครับ
ท่านประธานครับ ทั้งนี้ภาครัฐหนี้ภาคประชาชน
ตัวเลขชัดครับเพื่อนสมาชิกจะมาบอกกับท่านประธานในเรื่องนี้
นี่คือความล้มเหลว ความพินาศทางด้านเศรษฐกิจที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธาน
ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่ผมจะกราบเรียนต่อไป
นอกจากความล้มเหลว ที่เกิดจากเศรษฐกิจที่ทำให้ เกิดภาพสิ้นหวังทั้งแผ่นดินแล้วเนี่ย
ก็คือความพินาศ ความพังทลายความล้มเหลวทางด้านทางสังคม
สังคมพินาศพังทลายท่านประธานครับ

ท่านประธานครับ
สังคมพินาศพังทลายตัวอย่างชัดที่สุด
หน้าที่ของรัฐบาลคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ
ต้องเข้ามาสร้างความสามัคคีปรองดอง ผสานพลัง

แต่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันโอชา
กลับมาสร้างความแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งสีนู้นสีนี้
เพียงเพียเพียงเพื่อที่จะหวังว่าฉันจะอยู่ในอำนาจต่อและสร้างฐานกำลังมาสนับสนุน
แต่งเสื้อเหลืองแต่งเสื้อหลากสีเข้ามา
และที่สำคัญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลายเป็นคู่ขัดแย้งกับพี่น้องประชาชนเสียเอง
แล้วสังคมมันจะอยู่ได้อย่างไรครับ ในเมื่อผู้นำเป็นผู้ขัดแย้งกับประชาชน
สิ่งที่เกิดขึ้น มีการริดรอนสิทธิเสรีภาพจับกุมคุมขังพี่น้องประชาชนคนเห็นต่าง
เฉพาะนักเรียนนิสิตนักศึกษา ถือว่าเป็นยุคมืด ของการคุกคามสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชน
ท่านประธานครับ มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างล้นเกิน
สิทธิเสรีภาพที่จะได้รับการดูแลในกระบวนการยุติธรรมถูกบิดเบือน
ไม่ให้ประกันตัว จับติดคุกโดยไม่มีคำพิพากษา
นี่คือสิ่งที่ท่านทำกับพี่น้องประชาชนเพื่อความอยู่รอดของตนเองเท่านั้นเอง
บังคับใช้กฎหมายอย่างล้นเกินครับ
จนบางครั้ง การกระทำแบบนี้ของท่านมันก่อให้ความเสียหาย
มันเป็นเสมือนที่ท่านเองไม่ระมัดระวัง
ปากท่านก็บอกเคารพเทิดทุน สถาบันที่เคารพยิ่ง
การกระทำของท่านอย่างนี้แหละครับท่านประธานครับ
มันเป็นการดึงสถาบันอันเป็นที่รักของเรามาร่วมเป็นคู่ขัดแย้งได้
ท่านทำได้อย่างไรท่านท่านประธานครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาทำได้อย่างไร
เพียงเพื่อจะปกป้องคุ้มครองตัวเองเนี่ย
ต้องไปแอบอิงแอบอ้างสถาบันอันเป็นที่รักของพวกเรา
สิ่งพวกนี้เราทนไม่ได้จริงครับท่านประธานครับ
เราทนไม่ได้ กลับมากล่าวหา คนที่เห็นต่างว่าเป็นคนที่ไม่จงรักภักดี
แท้ที่จริงตัวท่านเองนะครับ
แอบอิงใช้ประโยชน์ เพื่อเพียงอยู่ในอำนาจ

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้สร้างความเหลื่อมล้ำ เอื้อคนรวย
เหลื่อมล้ำที่ชัดเจนที่สุดนะครับท่านประธานครับ
ผมจะยกตัวอย่างในสไลด์ต่อไปคือเรื่องการศึกษา
แต่ สิ่งที่มีปัญหาที่สุด ที่เกิดขึ้นขณะนี้ครับ
สังคมพังพินาศเรื่องยาเสพติดครับ
ยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมืองสามเม็ดร้อย
จะเอาที่ไหนเอาเมื่อไหร่ก็ได้
แล้วทำไมท่านปล่อยปะละเลยถึงขนาดนั้น

ท่านได้รับประโยชน์จากใคร
ถึงไม่ดูแลลูกหลานบ้านเมือง
นำซ้ำ ท่านยังปล่อยให้มีนโยบายที่สุ่มเสี่ยง
พูดกันตรงนี้ครับไม่ต้องอับอาย
นโยบายกัญชาเสรีของท่าน
เพียงเพื่อต้องการอยู่ในอำนาจ

ถูกต่อรองว่าต้องผ่านนโยบายกัญชาเสรี
ท่านก็ยอมถูกบีบคอครับ

ถูกเรียกค่าไถ่อยู่ตลอดเวลายอม
ออกนโยบายกัญชาเสรีออกมาได้อย่างไรครับ

เพราะมีผู้อภิปรายเรื่องนี้อย่างชัดแจ้ง

เป็นสังคมที่อุดมด้วยยาเสพติด
แล้วบ้านเมืองจะพัฒนาไปต่อไปอย่างไร
นี่คือความพินาศความพังทลายของสังคมท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ นี่คือตัวอย่าง ที่ในอนาคต ลูกหลานของเราเองเนี่ย
ที่ถูกกระทำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแปดปีที่ผ่านมา
เป็นความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษา
ทำร้ายทำลายลูกหลานเยาวชนของพวกเราไม่ให้มีโอกาส
ลูกหลานของเราไปวัดนะครับความสามารถทางชาวปัญญาที่เราเรียกว่า
หรือความสามารถทางด้านอารมณ์นะครับวุฒิภาวะทางอารมณ์เนี่ย
จากตัวท่านเองเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วเนี่ย
สิ่งที่เกิดขึ้นอบรมบ่มเพาะมาเนี่ย
ผลการทดสอบระดับชาตินะครับ
เรื่องของประเมินผลของนักเรียนระดับประถมศึกษาปหกเนี่ย

ก็สู้ประเทศอื่นเขาไม่ได้
ประเมินระดับสถานศึกษาก็ตกเกณฑ์
ถูกละเลยปล่อยป่าละเลยไม่ได้รับการพัฒนา

แล้วบ้านเมืองมันจะมีอนาคตได้อย่างไรท่านประธาน

เราเอาประเทศชาติบ้านเมืองไปแลก

หกศูนย์แปด หกศูนย์แปดท่านประธาน ออกไปได้แล้วไอ้หกศูนย์แปดเนี่ย
ท่านประธานที่เคารพครับ นี่คือความล้มเหลวทางด้านสังคม
ผมไปอีกด้านหนึ่งครับ เป็นความพังพินาศด้านสาธารณสุข
เรื่องนี้รู้เห็นเป็นใจกันอยู่ การระบาดของโควิด
ทำให้เห็นชัดว่า คนที่ไร้วิสัยทัศน์ไร้ความรู้ความสามารถ
ขาดภาวะผู้นำขาดการตัดสินใจสร้างองค์กรที่ไม่ชอบทำ
ไม่ตรงกับงานเข้ามาบริหาร เราประสบปัญหาเรื่องสาธารณสุขมาก
เป็นยุคที่สาธารณสุขตกต่ำ นี่ยังโชคดีนะครับ
ที่เราปูพื้นสร้างฐานทางด้านการแพทย์การสาธารณสุขไว้ดี
ยังอยู่ได้ในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะเมืองใหญ่ครับ
ระบบการบริการทางด้านการแพทย์การสาธารณสุขในเมืองใหญ่
มีโรงพยาบาลระดับดีเลิศ มีหน่วยงานมากมายมหาศาลเข้ามา
แต่ผลสุดท้ายพอมีโควิดเข้ามา คนนอนตายข้างถนนไร้ผู้คนดูแล
มันเกิดอะไรขึ้นครับท่านประธานครับเนี่ยความสามารถในการบริหารจัดการ
รายละเอียด เพื่อนสมาชิกมาขยายท่านประธานครับ ด้านต่อไปครับท่านประธานครับ
ด้านต่อไปเป็นเรื่องของ ความพินาศ ทางด้านการเมืองฮะ
เรื่องนี้จะมีสมาชิกอย่างน้อยสองท่านมาขยายความ เพราะเป็นเรื่องที่จำเป็นที่สุด
ท่านประธานครับผมเนี่ยด้วยความเคารพท่านประธานครับ ผม เห็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์กระทำนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสร้างรัฐมนุนสืบทอดอำนาจวางกลไกรัฐธรรมนูญฉบับเดียวเป็นสองฉบับ
ใช้บทเฉพาะการในการบริหารประเทศ ตั้งสว ที่ตัวเองแต่งตั้งเอง
มาแต่งตั้งตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีออกแบบระบบเลือกตั้ง เพื่อทำลายพรรคการเมืองคู่แข่ง
สร้างกลไกเพื่อนำสสเข้ามารวบรวมให้ตัวเองมีเสียงข้างมากให้ได้
โดยบิดเบือนเจตนารมณ์และหลักการของการปกครองเสียงข้างมาก พรรคที่ได้รับการเลือกตั้งมากที่สุด
ย่อมมีสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาล แต่ท่านไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ
จะเอาสักอย่าง เพราะเป็นเป้าหมายอยู่แล้ว
ก็เกิดสภาพบิดเบี้ยวบิดเบือนทางการเมืองจนในปัจจุบันนี้ท่านประธานครับ
ระบบรัฐสภาของเราถูกทำลายอย่างย่อยยับ
ระบบรัฐสภาของเราถูกทำลายอย่างอย่างย่อยยับท่านประธานครับ เป็นระบบรัฐสภาที่สถาปนาคำว่าสภากล้วยขึ้นมา
ใช้เงินใช้กล้วยแลกกับเสียงโหวตทุกครั้ง
ในการลงคะแนนมติที่สำคัญสำคัญงบประมาณที่ผ่านมาท่านใช้ไปเท่าไหร่
การโหวตมติไม่ไว้วางใจในสื่อมวลชนตีแผ่หมดแล้วครับสามปอขอเท่าไหร่
สามรัฐมนตรีเท่าไหร่ของพรรคร่วม ตัวเลขอยู่ที่หลักล้านนะครับ
ถ้าชาวบ้านเรียกว่าสามอย่างบาท สามคนล้าน
มันเป็นไปได้อย่างไรท่านประธานครับนี่ไงครับที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ได้สร้างระบบการเมืองเพื่อทำลายระบอบปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหาสัตว์
เป็นประมุกระบบรัฐสภาให้มันย่ำแย่ในสายตา
เพื่อท่านจะเข้ามาสวยสุขในอำนาจ แล้วไปสร้างกลไกวนเวียนของวงจรอุบาท
ประชาชนลุกฮือต่อต้านว่าระบบมันไม่ดีท่านก็ยึดอำนาจ
มาปกครองประเทศชาติต่อไป อย่างนั้นเหรอครับ
การทำลายระบบการเมืองท่านประธานครับ ท่านเองจงใจนะครับ
ทำลายระบบรัฐสภาจงใจเป็นปฏิปักต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย
เรื่องนี้ถึงศาลแน่นอนครับ พฤติการไม่ทำที่ท่านทำอยู่
ท่านประธานครับขอสไลด์ต่อไปเลยครับ
เรื่องนี้ฮะน่าอับอายขายหน้าที่สุดอัปยศอดสูที่สุด
ผมใช้คำพูดนี้เพื่อบันทึกไว้ในสภานะครับ เป็นการก้าวล่วง
การแบ่งแยกอำนาจการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
เราแบ่งแยกอำนาจการปกครองครับอำนาจบริหารอำนาจนิติบัญญัติ
อำนาจตุลาการ เราแบ่งแยกอำนาจซึ่งกันและกัน
เราจะไม่ก้าวล่วงหน้าที่ซึ่งกันและกัน เว้นแต่เป็นหน้าที่บทบัญญัติรัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้
ฝ่ายนิติบัญญัติมีหน้าที่ในการตรากฎหมายลงมติ ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะมาก้าวล่วงสั่งการให้ลงมติตามที่ท่านต้องการได้
นี่คือการก้าวล่วงครับ ทำลายหลักการพื้นฐานการปกครองระบอบประชาธิปไตย
ที่ไม่มีประเทศใดในโลกที่เขาทำกัน เป็นความผิดที่ร้ายแรงนะครับ
ให้ท่านชี้นำได้ ท่านประธานครับ มันเป็นไปได้อย่างไรครับ
เราแก้ไขรัฐมนูล เปลี่ยนระบบการเลือกตั้งจากบัตรใบเดียว
จัดสรรปันส่วนผสม คิดคะแนนพึงมีมาเป็นระบบคู่ขนาน
คิดคะแนนเสียงข้างมาก ตาม แต่ละบัตรไป
บัตรเลือกตั้งเขตใครชนะที่หนึ่งก็ได้ไป
บัตรบัญชีรายชื่อกำหนดไว้หนึ่งร้อยใครได้
ใครได้คะแนนเท่าไหร่ก็ คำนวณสัดส่วนลงไป
แต่ท่านเองนะครับ ก่อนคืนวันสุดท้าย
ยังเป็นหารร้อยอยู่นะท่านประธานครับ
มีการต่อรองกันอย่างมากมาย ว่าจะห้าร้อยหรือจะหนึ่งร้อย
พอเช้าขึ้นมาในวันอังคารที่ห้าท่านเองครับ
ต่อทั่วราชไม่มีใคร ที่จะควักมารอง
เพราะเขารู้ว่ามีการสั่งการมาจากธรรมเนียบรัฐบาล
ภาพนี้เองครับท่าน เรียกหัวหน้าพรรคการเมืองเลยครับ
พรรคการเมืองก็ไปสั่งการเอาห้าร้อย
ผมเข้าใจนะครับ ในสิ่งที่ท่านจำเป็นต้องทำเนี่ย
หนึ่งเป็นความประสงค์ของท่าน เพื่อจะทำลายพรรคการเมืองคู่แข่ง
ตามเจตนารมณ์ที่ท่านเข้ามา ยึดอำนาจมาไม่เสียของ
ต้องการทำลายคู่แข่งเพียงคนเดียวท่านก็เขียนลำนูนมาเพื่อเพียงคนเดียว
ทำลายพักการเมืองเพราะท่านคิดว่าเป็นพรรคการเมืองของคนคนเดียวคนนั้น
จับหนูตัวเดียวเผาบ้านตัวเองอะครับท่านท่านครับ พังพินาศหมด
ท่านสั่งการให้มีการหารห้าร้อยตามคำเรียกร้องเหตุผลนะท่านประธานครับ
นอกจากทำลายพรรคการเมืองแล้วเนี่ยเหตุผลสำคัญ เพราะเป็นไปตาม
ที่มีอำนาจมากบีบคอท่านได้ท่านยอม
แม้จะขัดใจกับพี่ใหญ่ของท่าน

รัฐธรรมนูลที่เราแก้ไขเนี่ยผมเปรียบเทียบง่ายๆท่านประธานครับ
เราสร้างแม่มันเป็นวัว

ในสิ่งที่ท่านสั่งการนี่คือกำลังที่จะออกลูกครับ
ไอ้วัวตัวเนี้ยมันกำลังจะออกลูกที่เราว่ากฎหมายลูก

หมอที่ไปดูแลคือกรรมธิการ
เขาก็บอกว่าอ๋อนี่มันเป็นวัว

แต่ก่อนที่จะคลอดเพียงวันเดียวท่านประธานครับ
มีใครคนหนึ่งแอบไปผสมพันธุ์นะ

ลูกมันออกมาเป็นควายครับท่านประธานครับ
แม่เป็นวัวลูกออกมาเป็นควายได้ไงฮะ
มันเป็นไปไม่ได้ท่านประธานครับ

ต่อสู้ถึงที่สุดครับว่ามันขัดรัฐมนูล

จะทำตามอำเภอใจในบ้านนี้เมืองนี้ไม่ได้ครับ
ผมยังเชื่อมั่นในสารลำนุนเชื่อมั่นในกรกต.

ผมคำนวณบัญชีรายชื่อผมได้ยี่สิบห้าคน

พรรคเล็กพรรคน้อยตายหมดครับพรรคขนาดกลางตายหมด
ยกเว้นพักที่มีคะแนนนิยมที่ดีนะครับที่เขาจะรอดอะ
แต่ก็รอดในสัดส่วนที่น้อยนะผมจะบอกให้
กำลังสำนึกครับ ท่านยังมีเวลาครับ
ไปใช้สารรัฐธรรมนูญนะที่เขาสามารถทักท้วงมาที่สภาได้ว่า
การแก้ไขกฎหมายประกอบรัฐมนุนว่าโดยการเลือกตั้งมาตราที่ ยี่สิบสาม
แก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ปฏิบัติไม่ได้

ท่านประธานที่เคารพครับนี่คือความผิดพลาดบกพร่องล้มเหลวทางการเมือง
ท่านประธานครับผมไม่อยากย้อนรอยไปไกล
แล้วผมใช้เวลาเข้าสภามาเกือบชั่วโมงครึ่ง
พลเอกประยุทธ์จันโอชานับแต่เข้ามาทำหน้าที่

แม้กระทั่งรัฐมนุนบังคับให้ต้องพูดก็ยังไม่พูด
ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญทุกประการ
พูดหรือเปล่าครับ ไม่พูดครับ
เหตุที่ไม่พูดเพราะเขาจงใจเจตนาที่จะไม่ปฏิบัติตามรัฐมนูล
ยกเว้นรัฐธรรมนูญบทเฉพาะกาลที่ท่านเขียนไว้เพื่อตัวเองเท่านั้น
นี่ไงท่านประธานครับด้วยความเคารพจริง
ท่านประธานที่เคารพครับคือสิ่งที่ผมได้กราบเรียนท่านประธาน
นี่คือความพินาศทางการเมือง ซึ่งเพื่อนสมาชิกจะมาขยายในรายละเอียดให้ฟัง
ท่านประธานครับ ความพังพินาศล้มเหลวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ผมกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า พวกผมนะครับ
สมาชิกพักร่วมฝ่ายค้านจะชี้แจงแสดงเหตุผลแสดงหลักฐานในสภาแห่งนี้
หน้าท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชน
เพื่อ ผลสุดท้ายครับ เรามาช่วยกันเด็ดหัว
เรามาช่วยกันสอยนั่งร้าน ผมหวังลึกๆครับว่า
มติในสภาแห่งนี้จะสร้างปฏิหาร ให้มันแตกต่างจาก
ระบบเสียงข้างมากในอดีตที่ผ่านมา ที่ฝ่ายเสียงข้างมาก
รอฟังสัญญาณจากผู้นำแล้วก็ลงคะแนนไปตามนั้น
นำซ้ำเรียกไปสั่งการมาต้องโหวตให้เหมือนกัน
ครอบงำชี้นำทุกอย่างเรื่องนี้ถึงศาลแน่ครับ
แต่ครั้งนี้จะมีปฏิหารครับท่านประธานครับ
จะมีใครบางคนถูกสอย
นั่งร้านจะถูกสอยผมมั่นใจลึกๆอย่างนั้น

เอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องรับประโยชน์ครับกับตัวเอง
ได้ชื่อว่าเป็นรัฐบาลหกศูนย์แปดที่หาเงินให้ตัวเองเก่งที่สุด

เป็นรัฐบาลเป็นคณะลำตีที่หาเงินจากภาษีอากร

เพื่อไปใช้ในการเลือกตั้ง ไปกว้านซื้อสส
สิ่งเหล่านี้แหละครับ จะเป็นเครื่องบ่งชี้บอกไปยังพี่น้องประชาชนว่า
ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะใช้สภาแห่งนี้
ถึงเวลาแล้วที่พี่น้องประชาชนจะตัดสิน
แม้ไม่ชนะในสภาครับท่านประธานครับ
ผมกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า
เสียงในสภาไม่ชนะศรัทธาประชาชนแน่นอนครับ
ผมยังเชื่อมั่น อำนาจอธิปไตยคืออำนาจปกครองสูงสุด

โดยเฉพาะคนที่ดูถูกอำนาจประชาชน
จะถูกสั่งสอนในสนามเลือกตั้ง
ท่านไม่ตายในสภา ใส่รถ ฉุกเฉิน ambulance ไปโรงพยาบาล
ยังรักษาชีวิตได้แต่ท่านตายในสนามเลือกตั้งแน่นอนครับ
นี่คือยุทธการเด็ดหัวสอยนั่งร้าน
ฝากท่านประธานไปยังเพื่อนสมาชิกที่เคารพครับ
ผมใช้เวลาสะพานหนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาที
สุดท้ายครับ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้
ผมสรุป ความผิดพลาดบกพร่องล้มเหลว
ในการบริหารราชการแผ่นดิน
จงใจฝ่าฝืนบทบรรยัติรำนูลกฎหมาย
ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรม ส่อทุจริตเอื้อประโยชน์กับพวกพ้อง
ไม่ปฏิบัติตามนโยบายที่แถลงไว้
ใช้อำนาจคุกคามสิทธิเสรีภาพพี่น้องประชาชน
ทำลายระบบรัฐสภา เป็นข้อกล่าวหา
เป็นพฤติการพฤติกรรม ที่ท่านจะได้ฟังจากเพื่อนสมาชิก
แล้วมาตัดสินลงคะแนน กับขอร้องไป ยังเพื่อนสมาชิกครับ
เรามาจากพี่น้องประชาชนเราต้องคำนึงถึงความต้องการของพี่น้องประชาชน
เพื่อประเทศชาติและบ้านเมืองผมหวังว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้า
พวกเราจะได้มาเจอกันณแห่งนี้ แต่ผมก็หวังว่าคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์นั้น
ควรจะไปจากสภาแห่งนี้เพราะท่านไม่เคยให้เกียรติกับสภาแห่งนี้เลย
ไปได้แล้วครับท่าน ท่านอย่าอยู่ เพื่อเป็น หกศูนย์แปด ทำลายประเทศชาติอีกต่อไปเลย
กราบขอบคุณท่านครับสำหรับคะแนนไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีทั้งสิบคน ขอบพระคุณท่านประธานครับ